แต่ว่าเรื่องของวันเกิดดิฉันเองก็เพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดมา
ก็ยังอยู่ในความทรงจำที่เราอายุเพิ่มขึ้นทุกปี
แต่ว่าสิ่งที่มาคู่กับวันเกิดก็คือเค้ก
และการเซอร์ไพรส์วันเกิดนั่นเองนะคะ
แต่คุณลองคิดดูถ้าเกิดคุณจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน
แล้วดันเจอเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์จะเกิดอะไรขึ้นคะ Three, two, one, go! เอา

ใช่ครับ มีมีภาพช้าไหมน้องใบตอง
ช้าก็ไม่ทันภาพช้ายังเก็บไม่ทันเลยเพราะมันมันไวมาก เหตุการณ์ จริง

ลองจินตนาการดูนะคำพูดที่กำลังจะบอก

เดียวคุณเพื่อนเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็ตกลงว่าเฮ้ยมันเข้าห้องน้ำไป

แล้วก็ไปแอบอยู่ในมุมมืดเอาล่ะเพื่อนมันกำลังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก

เพื่อนเปิดประตูออกจากห้องน้ำกำลังจะ

ก็คือไม่ได้แฮปไม่ได้เป่าไม่ได้อวยพร
แล้วยังต้องทำความสะอาดพื้นด้วย

ครั้งหน้าจะเตอร์ไพรส์อะไรยืนห่างหน่อยก็แล้วกัน

คุณเปิดประตูมาตกใจป่ะ ตกใจดิ

ไม่รู้จะมาเซอร์ไพรส์อะไรกันหน้าซ่วม

เตรียมใจยังไม่ได้ เอาจังหวะดีๆกว่านี้หน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเช็ดเนาะทำความสะอาดก่อนเนาะ ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรกรอบมาแล้ว ปั้นให้เป็นเค้กแล้วก็เอาเป่าไง แล้วทำไงต่อ